เล่นเอานักท่องเที่ยวนะหรือว่า
ชาวบ้านที่ไปทำบุญที่วัดป่าบ้านตาที่อุดรธานี

ถึงขั้นขวัญภาวะนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่ง
นะหรือว่าจะเมายาเสพติดหรือจะอะไรก็ไม่รู้
คือเจ้าของเนี่ยสตาร์ทเครื่องเอาไว้พอดี คือโชคดีนะฮะ ค่ะ
ไล่กันจับตัวลงมาทันนะครับ
นี่เจ้าหน้าที่กับตำรวจสพเมืองอุดรธานีนะครับ
ที่วัดป่าบ้านตาดเนี่ยช่วยกันล็อกตัวผู้ชายคนนี้
แต่เขาแรงเยอะจริงนะฮะแรงเยอะจริงนะฮะ
ทีแรกดิ้นไม่ยอมให้จับนะครับลักษณะเหมือนกับผู้จาวกวนไม่รู้เรื่องด้วย
อ่าจะเมาหรือว่าเมายาเสพติดหรือจะอะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับ
คือผู้ชายคนนี้เนี่ยไปขโมยทรัพย์สินของชาวบ้านเขา
แล้วก็จะไปขึ้นรถฟอร์จูเนอร์สีขาวที่เห็นอยู่ข้างหลังนู้นนะฮะ
เขาสตาร์ทเครื่องเอาไว้อยู่ ผู้ดูแลวัดบอกว่าเจ้าของรถนี่ยังตกใจอยู่เลยนะครับ
บอกว่าผู้ชายคนนี้กระชากระเป๋าของน้องสาวของเธอที่มาทำบุญ
อยู่แถวแถวจุดเจดีของหลวงตามหาบัวนะฮะจากนั้นขึ้นไปนั่งบนรถฟอร์จูเนอร์ที่จอดติดเครื่องเอาไว้
เล่นเอาตกอกตกใจกันหมดรีบตะโกนร้องให้คนช่วย
แล้วตำรวจก็ไปจับตัวลงมา นี่ฮะโชคดียังไม่ได้ขับออกไป
วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่วัดบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสายเมื่อวานนี้ที่ลานจอดรถ
ด้านหน้าเจดีหลวงตามหาบัวที่วัดป่าบ้านตาดอุดรธานี
คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานยนต์มาคนเดียวนะฮะ
คือมาถึงเนี่ยดูเหมือนกับเมาเหล้า แล้วอยู่เนี่ยไปกระชากกระเป๋าผู้หญิงที่มาทำบุญ
แล้ววิ่งขึ้นไปหลบอยู่ในรถฟอร์จูเนอร์ไม่ได้ขับออกไปแต่ว่ารถเนี่ยเขาสตาร์ทเครื่องอยู่
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปนำตัวลงมาจากรถแต่ผู้ชายคนนี้ก็ขัดขืนมากนะ
ต่อสู้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องไปแจ้งตำรวจให้มาช่วยควบคุมตัว
เขาชื่อนายอนุชาอายุสามสิบเอ็ดปีนะฮะเป็นชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นี่แหละ ค่ะ
ก็ต้องไปตามญาติเข้ามานะคุณแม่เนี่ยบอกว่าลูกชายเนี่ยมีอาการทางจิต
แล้วก็เสพยาเสพติดนะอาการทางจิตก็เกิดขึ้นจากการเสพยานี่แหละ
ระยะหลังเนี่ยพาไปบำบัดรักษาแต่ลูกชายไม่ยอมกินยา
สองเดือนก่อนไปฉุดผู้หญิงมาคนหนึ่งด้วยนะไปก่อเหตุฉุดผู้หญิงอายุหกสิบปี
เจ้าหน้าที่เนี่ยจับไปจากนั้นก็พาไปบำบัดรักษาที่โรงพยาบาล
ก่อนที่จะมาก่อเหตุตรงนี้เนี่ยแม่บอกว่าลูกก็ไปเสพกัญชามา
ดื่มเหล้าด้วยก็เลยคุ้มคลั่งไล่ก่อเหตุไปเรื่อย
นะบางคนเนี่ยบอกว่าเห็นไปยืนสำเร็จความไคร้อยู่ก็มีนะฮะ
ค่ะอยู่ริมหนองน้ำของหมู่บ้านไปจับผู้หญิงอีกคนนึงด้วย
เกือบจะทำร้ายพ่อเลี้ยงด้วยคือนี่แม่แท้นะ
แม่บอกแม่ก็ทุกข์ใจแสนสาหัสไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
อยากให้ช่วยเหลืออยากให้มีหมองรักษาอยากให้เป็นรักษาไปเป็นปีสองปีไปจั่งซี้แหม
ให้รักษาจริงจังเบิ้งว่ามันเดือนสองเดือน
อยากมีผู้ซอยจั่งซี้ล่ะลูก
เพราะว่าแม่ทุกข์คัก ทุกข์จนบ่ได้นอนมื้อคืนนี่นอนไห้อยู่เบิดคืน
ยามเว้นก็ไห้บ่มีทางออก มันบ่มีพอที่สิซอยเหลือนั่นนะ
สพเมืองอุดรธานีก็คุมตัวไปนะครับแต่เจ้าทุกข์เขาบอกว่าเขาทรัพย์สินไม่ได้เสียหาย
ก็เลยไม่ติดใจเอาความตำรวจก็แจ้งข้อหาเรื่องเมาแล้วอารวาส
ก็เสียค่าปรับไปสองพันก็ปล่อยออกมาแล้ว
แต่คุณแม่บอกว่าอยากจะให้ลูกชายเนี่ยได้ไปบำบัดรักษาอีกสักครั้งเหลือเกิน
คุณแม่คงต้องติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะเขาจะได้ช่วยนะ
ใช่ค่ะก็ดีกว่าค่ะดีกว่าปล่อยไว้เพราะว่าพฤติกรรมแต่ละอย่างเนี่ยน่ากลัวจริง